เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เจ๊ง้อค่ะที่เขาเป็นแม่ค้าขายของ

อยู่ดีมีคนร้ายขับรถเก๋งมาประกบ
แล้วก็ยิงใส่เจ๊ง้อไปสามนัด
รถล้มเจ๊ง้อก็ร่วงลงไปแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่
พยายามที่จะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเจ๊ง้อ

ว่าเป็นเรื่องของการยืมเงินทวงเงินกันเนี่ยค่ะ
สุดท้ายตำรวจจับคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ไปจับคนก่อเหตุได้ที่จังหวัด
อีกจังหวัดหนึ่งเลยชนบุรีที่อำเภอเมืองชนบุรี
คนร้ายที่ก่อเหตุชื่อว่านายโชคทวีเกียรติ
ชัยเทวกุลอายุห้าสิบสองค่ะ
เป็นเจ้าของอู่รถมือสองนะคะ

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตำรวจก็คุมตัวมาแถลงข่าวนะคะ
ตำรวจบอกว่าไปจับได้ที่วัดเนินสุธาวาสอำเภอเมืองชนบุรี
ของกลางก็คือปืนพกสั้นที่ใช้ก่อเหตุ
และรถเก๋งที่ใช้เป็นยานพาหนะในการก่อเหตุและหลบหนี
ตำรวจบอกว่ากล้องวงจรปิดมันเห็นภาพหมดเลยค่ะนี่ค่ะ
ไล่เรียงไปตั้งแต่ขับไปก่อเหตุขับหนีเส้นทางไหนจับภาพได้หมด

ตัวคนก่อเหตุเขารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ดักรอเจ๊ง้ออยู่หนึ่งวันแต่ไม่เจอ
เพราะรู้ว่าเจ๊ง้อหรือนางสายใจฤทธเนียมอายุสี่สิบแปดปีคนนี้
ต้องไปขายไข่ต้มในตอนเช้า
โมงยี่สิบสี่นาทีเห็นเจ๊ง้อแล้ว

เงาะรู้ตัวนะคะเหมือนกับจะจอดรถ

ตัวคนก่อเหตุบอกว่าก็เลยรีบเปิดกระจก
แล้วยิงใส่เลยจุดสามแปดนะคะ

เสียชีวิตนะคะแล้วตัวเองก็หนีไป
ยืนยันว่าก่อเหตุคนเดียว

แต่สุดท้ายหนีไม่รอดถูกจับในที่สุดนะคะ

ได้แล้วไปรอกันหน้าโรงพักเลยค่ะ
ไปตะโกนด่าด้วยความโกรธแค้นนะคะเดี๋ยวลองไปดูหน่อย

อยากบอก อยากบอกอะไร
ข้างหลังข้างหลัง เยอะไหมอะพี่

คือชาวบ้านในพื้นที่เขาโกรธแค้นเพราะเขาบอกว่าเจ๊ง้อเนี่ย
น่าสงสารนะเป็นคนหาเช้ากินค่ำทำงาน
วันวันหนึ่งได้เงินโอ้โหไม่เกินสามร้อยห้าร้อยอะ
แล้วคนในพื้นที่เขารู้จักเขาสนิทกันหมดไง
พอเห็นข่าวก็ตกใจเพราะรู้ว่าจับคนร้ายได้
ก็เลยไปดักรอกันที่โรงพักตำรวจบอกว่าไม่ทำแผนแล้ว
ต้องยกเลิกนะคะเพราะกลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรม
ผู้ต้องหาบอกว่ารู้จักเจ๊ง้อมานานแล้วค่ะ
คุ้นเคยกันค่ะ ตัวเองเคยขายวัตถุมงคลอยู่ในวัด
ส่วนทางผู้ตายเนี่ยเจ๊ง้อ ก็ทำงานอยู่ในวัดเหมือนกัน

สาเหตุที่ก่อเหตุก็คือเจ๊ง้อยืมเงินเข้าไปแปดหมื่นเมื่อปีก่อน
บอกว่าจะเอาเงินไปใช้หนี้นอกระบบแต่เจ๊ง้อไม่ยอมคืน
ทวงก็บ่ายเบียงไม่ยอมคืนนอกจากไม่คืนแล้วเจ๊ง้อด่าด้วย
เรื่องเงินเป็นสาเหตุที่ทำให้ก่อเหตุนี้นะคะ
ส่วนรถเก่งที่ก่อเหตุ ตัวนายโชคทวีเกียรติเนี่ย
ผู้ต้องหาเขาบอกว่าซื้อมาได้แค่สี่วัน
แล้วเอาไปใช้ก่อเหตุแล้วตั้งใจว่าจะเอาไปขายต่อ
เต็นต์ขายรถมือสองของตัวเองอะค่ะ
เขายืมเงินผมไป เป็นแรมปีแล้วทวงถามก็กลับโดนด่า

ครับผมด่าจนผมทนไม่ไหวครับผม

ทวงหนี้มาโดนด่ามาตลอด

แต่ว่าศักดิ์ศรีครับโดนด่ามาโดนด่าฟังไม่ได้เลย

เวลาเขาจะมาเอาเขาก็ร้องห่มร้องไห้

ว่าไปใช้หนี้นอกระบบ

ตอนนี้ผมประกอบธุรกิจขายรถยนต์มือสองครับผม

คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา

ซึ่งเจ๊ง้อเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้ว

วันนี้ญาติไปรับศพเจ๊ง้อจาก

นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบางพระ

ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ลูกสาวคนโตชื่อนางสาวสุนันนะ

ถูกคนร้ายมาดักยิงจนตาย

ก็พยายามให้กำลังใจแม่นะ

เนื่องจากแม่เป็นเสาหลักของครอบครัว

จุดเกิดเหตุกับบ้านเนี่ย
อยู่ห่างกันแค่ห้าร้อยเมตร

แต่วันนั้นแม่กลับไม่ถึงบ้าน

แม่บอกว่ารู้สึกว่ามีคนสะกดรอยตาม

สิ่งที่แม่พูดมันจะเป็นเรื่องจริง

นางสาวสุนันยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง

ไม่ใช่ของนายโชคทวีเกียรติ

เงินแปดหมื่นที่แม่ยืมมาเนี่ย

ไม่ได้ยืมจากนายโชคทวีเกียรติ

ผู้ต้องหาเนี่ยแค่รับหน้าที่

เพราะว่าจริงแล้วแม่ก็ทยอยคืนมาอยู่เรื่อย โทรโทรคือผู้หญิงคนเดียวเอาเงิน
หญิงคนเดียว ผู้ชายคนนี้ไม่เกี่ยว ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นอะไร เขาบอกว่าเป็นกิ๊กกันแปดหมื่นมันฆ่าคนตายไม่ได้หรอก มีตรงไหนที่ผู้ต้องหากล่าว หมดเลยอะที่พูดมา

ให้แต่บางทีก็อาจจะผัด

คือว่าก่อนหน้านี้คือว่าเราไม่รู้ว่าเขายังไงกัน
ปั๊มปั๊มผมก็ไปแหวก ตรงเสื้อที่เปิดตรงนี้
แล้วเห็นรูกระสุนมันทะลุตรงหัวใจ ผมปั๊ม
พักแล้วฟังว่าหัวใจเต้นไหม

ถ้าผมจับชีพจรที่มือมันก็น้อย
ตอนนี้กลับบ้านไปก็ไม่มีอะไร เพราะว่าเมียไม่อยู่
มันก็จะลำบากนิดนึงเมียถ้าเมียนะนะเหมือนต้นไม้ใหญ่
สำหรับ สำหรับพวกผมที่อยู่ในบ้านเพราะเขาเป็นคนซื้อ ข้าว น้ำ น้ำแข็งสบู่ยาสีฟัน
ก็จะซื้อตุนๆไว้ให้ แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ผม
ใส่ บ็อกเซอร์ที่ผมใส่รองเท้าเขาก็เป็นคนซื้อไว้หมด อืมคือ
ครอบครัวก็ยืนยันว่าเจ๊ง้อเนี่ยคือเสาหลักอะแม้จะเป็นผู้หญิงแต่ก็เป็นกำลังหลักของครอบครัวในการหารายได้
นี่ก็เป็นวัดที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะครับ
มีลูกเขยของเจ๊ง้อบอกกับทีมข่าวของเรานะฮะ
บอกเรื่องของป้าอ๋อยที่ลูกสาวเขาบอกว่าความจริงแล้วแม่ไปยืมเงินจากป้าอ๋อยนะแปดหมื่น

ลูกเขยบอกว่าที่ผ่านมาเจ๊ง้อแม่ยายเนี่ยนะฮะจะมาปรึกษาอยู่ว่ากลัวเจ้าหนี้ชื่อป้าอ๋อย
เพราะว่าชอบโทรมากดดันคมขู่อยู่เป็นประจำ
ที่สำคัญก็คือป้าอ๋อยเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันเลยนะค่ะ
ก็เลยรู้ความเป็นอยู่ของครอบครัวรู้ความเคลื่อนไหวของเจ๊ง้อทุกอย่างนะครับ
เงาะเลยต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวง
แล้วก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัวด้วย
ไม่ใช่แค่ตัวเจ๊ง้อคนเดียวเพราะว่าที่บ้านก็มีเด็กเล็กด้วย
เขยบอกว่ามั่นใจว่าการก่อเหตุครั้งนี้ต้องมีการวางแผนล่วงหน้า
และมีคนบงการในโชคทวีเกียรติ ไม่ใช่ทำแค่คนเดียวอย่างแน่นอน
โทรมาผมบอกให้ว่าที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เงินโทรมาไม่ได้เงินมันเป็นไปไม่ได้ แม่ผมเป็นคนหาเงินเก่ง
ด่าก็คือลูกหนี้ด่าจนมันมีที่ไหนลูกหนี้ด่าเจ้าหนี้ผมถามจริงๆ

ไหนก็พากแม่แล้วอย่ามาพากครอบครัวที่เหลือของผมเลย

ไหนจะหลานอีก เป็นห่วงคุณภาพ

ก็ต้องไปถามป้าอ๋อยด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า

มีส่วนในการบงการอะไรไหมก็มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
ทีมข่าวไปที่วัดโสธรนะคะไปพบกับนางจันทร์บุญหุตานนท์
เป็นแม่ค้าที่ขายไข่ต้มอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร
นะคะก็ขายไข่อยู่กับเจ๊ง้อผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังว่าเจ๊ง้อ มีอาชีพในการจัดหานางรำแก้บน
เรียกลูกค้าแต่ว่าเลิกทำไปปีนึงแล้ว
แล้วก็ผันตัวมาขายไข่ต้มให้กับคนที่ไปทำบุญในวัด
เจ๊ง้อเป็นคนนิสัยร่าเริงเป็นคนดีคนในวัดรู้จักหมดนะคะ
พอรู้มาบ้างว่าเจ๊ง้อไปกู้เงินนอกระบบมา
แต่ไม่รู้ว่ากู้เท่าไหร่กู้จากใคร
แต่รายได้ขายไข่ต้มในวัดน่ะนะกำไรวันหนึ่งสามร้อยเท่านั้นเอง อืม
เงี้ยมันแต่ใจไม่มีอะไรหรอก ใจไม่มีอะไรใจดี เวลาเนี่ยมันก็ซื้อให้คนนั้นกินคนนี้กินอะไรเรื่องของกินอะไรเงี้ยมันใจดีใจฟ้าง ใจมันฟ้างจริงนะพูดเรื่องจริงนะเดือนสิบสองนี่มันกะลอย ขายกระทงนะ เนี่ยมันจะ
งนะเนี่ยแล้วมันมันตายแล้วน้องไม่เคยออกเงินกู้
จริงเนี่ยพูดเรื่องจริงนะยายไม่โกหกนะ
ยายยังบอกคนที่เขาไอ้นั่นเลย
บอกนึกอยากนึกก็ทำบุญให้มันไปแล้วกัน
เพราะว่าไหนมันก็ตายไปแล้ว
ใช่ไหมมันก็ไม่ได้อะไรแล้วล่ะ
ตอนนี้ผู้ต้องหาก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรานะคะ
จะนำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ในวันจันนี้ค่ะ สิบเอ็ด พฤศจิกายน